กลัวมากเราก็เลยเอาผ้ามาคุมโปรงเราอย่างนี้ค่ะ
สักครู่ผ้าโดนกระชากลงจากที่นอนเลย

ก็คนที่มึงชิงเขามาเกิดไงเขาบอก มูไนท์วัน